มันจะไม่มีทางที่คุณจตุพรกับคุณทักษิณดีกันได้ใช่ไหมครับ?

ผมเคยหันหลังกลับมาหนตอนสุดซอย
ผมไม่เคยหันหลังกลับเป็นครั้งที่สอง
คุณพิธาเองนะครับและก้าวไกลที่ก็บอกว่า
มีไอ้โม่งตัวใหญ่บงการชักใหญ่

ผมว่าเขาจะได้รับคำตอบ
ในวันที่เลือกประธานสภา ในวันที่โหวตเลือกนายก
นั่นแหละยิ่งกว่าการวางใบเสร็จ ว่าใครคือไอ้โม่งนี่คือของจริง
ผมฟันทงไปแล้วว่า คนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
คุณจตุพร ฟันธงเลยนะ ฟันธงตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งซะด้วยซ้ำนะ ฟันธง

คุยเรื่องคุณทักษิณชินวัตรกับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะ
ตอนนี้ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเลยใช่ไหมฮะ
คุยกันไม่ได้ครับ รักกันมาเกือบ สามสิบ ปีนะคุณจตุพร
ถามด้วยความรักความเคารพทั้งสองฝ่ายนะ

ร่างกายเป็นเหล็กกันทั้งร่างกาย

หูก็เหล็กหมดก็เป็นนุ่น
ปากก็เหล็กกล้าหมดก็เป็นเหล็กธรรมดาปากก็เป็นสนิม

ในการพูดที่จะ พูดถึงคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เขา เอาชีวิตไปแลกให้เนี่ย

มนุษย์มันไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญแล้ว
เพียงแค่มัทุรสวาจา ที่ไม่มีลักษณะการเหยียบย่ำกันเท่านั้น

ซึ่งระหว่างนายกทักษิณกับผมไม่ควรจะเดินมาถึงจุดนี้เลย นะครับ ใช่
แต่ว่าก็เป็นประโยชน์อย่างน้อยที่สุดก็เป็นบทเรียน
ในภาคประชาชนและภาคการเมือง ค่ะ
คือถ้าไม่มีเหตุนะครับเรื่องราวต่างๆไม่มีวันจะหลุดปาก ออกจากปากผม
และนะครับเมื่อหลุดปากมาออกมาแล้ว
ผมก็ไม่ได้เข้าไป อยู่กับพรรคการเมืองใด
คือหมายความว่าไม่ได้ทำเพื่อจะเป็นปฏิปักษ์ในการต่อสู้การแข่งขันทางการเมือง
เพื่อจะมีงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ผมก็นั่งอยู่ในฐานะประชาชนก็คือเพื่อจะบอกว่า
การแตกหักระหว่างผมกับนายกทักษิณนั้น ไม่มีเรื่องการเมืองใดๆ
ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง รับงานเพื่อที่จะไปหล่มถล่มนายกทักษิณ
คือถ้าท่านไม่พูดถึงผมที่ฮ่องกงวันนั้นก็เรื่องก็ไม่เกิด
แต่ว่าพูดต่อหน้าคนในลักษณะเหยียดหยาม
และก็จังหวะที่ผมรับไม่ได้พอดี

กลืนเลือดมาเต็มคอแล้วพอใส่นิดเดียวมันก็
สำลักเลือดออกมาตามที่เคยเล่าให้ฟังกันมา
เพราะฉะนั้น ผมก็พยายามที่จะรักษา กันมาได้
ถือว่านานที่สุดนะ เกือบสามสิบปี
คุณจตุพรรักอะไรในความเป็นคุณทักษิณนะฮะณวันแรก ๆ ที่
ที่มันยังหอมหวานที่มันจะเป็นช่วงโรแมนติกนะฮะ
คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
วันแรกที่นายกทักษิณเป็น ผู้นำพรรคพลังธรรม

ผมก็ชวนมาพูดที่รามวันนั้นเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นลงเลือกตั้งทุกระดับ
ผมก็ไปช่วยตั้งแต่พลังธรรมมาถึงไทยรักไทย อืม
แล้วก็ ร่วมกิจกรรมกันมา หลากหลาย นะครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ก็ไปต่อสู้
มีเรื่องราว มากมาย

ตลอดเส้นทางของการต่อสู้

แต่มันก็เป็นสัจธรรมมนุษย์เราเนี่ย

ในด้านที่มันควรจะมันควรจะดี
มันก็ไม่ควรเลว หลากหลายเรื่องราวในหลายๆตอนของการต่อสู้
มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างผมถามเพื่อให้ผลมันออกนะฮะ
ว่าตอนที่คุณจตุพรอยู่กับคุณทักษิณก็คือสู้แล้วรวยแก๊งเนี่ย
เขาใช้คำนี้นะฮะกลุ่มนี้ก็คือสู้แล้วรวยเพื่อคุณทักษิณ

มันมีสู้แล้วติดคุกกับสู้แล้วตาย

เพราะว่าสู้เนี่ยแน่นอนที่สุด

ชีวิตความตายแลกกับความรวยคุณจะเอา

สู้แล้วรวยคุณจะเอาความรวยไปทำอะไร

เรื่องสถานะรวยใครจะเอาชีวิตไปแลก

นี่ก็ก็ใช้ sniper ยิงกันไปทั่วแล้ว
ผมเนี่ยนะครับ พอเสือแดงถูกยิงผมพูดเป็นในฐานะนำการชุมนุม
ผมก็ต้องพูดเป็นคนแรกพูดชั่วโมงครึ่ง

เพราะฉะนั้นเมื่อคำนี้บอกว่าสู้แล้วรวย
ผมบอกว่ามันไม่มีหรอกมันมีไม่สู้แล้วด้วย
มันจะไม่มีทางที่คุณจตุพรกับคุณทักษิณดีกันได้ใช่ไหมฮะ?

ผมเชื่อว่าต่างคนต่างไม่โทรมา

ท่านก็รู้นิสัยผมผมก็รู้นิสัยท่าน

นะครับแม้ว่าท่านอาจจะมองผมอย่างไรก็ได้นะ อืม
แต่ว่าผมว่าท่านและคนของท่านเอง
ครอบครัวของท่านเองหรือแม้กระทั่งใครก็ตาม
ที่เกี่ยวข้องกับท่านก็รู้จักนิสัยผมดี

เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อหันหลังแล้วเนี่ย
ผมเคยหันหลังกลับมาหนตอนสุดซอย
ผมไม่เคยหันหลังกลับเป็นครั้งที่สอง
ตอนนี้เราเห็นฟ้าสีทองผ่องอำไพไหมฮะหลังจากเลือกตั้งเกือบเดือนที่ผ่านมา

จริงอยู่ คุณพิธา ในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้นำทัพได้เสียงเป็นลำดับที่หนึ่ง ครับ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้
แม้ว่าสามารถรวบรวมเสียง แปดพรรคการเมืองรวมกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียง ค่ะ
แต่ว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบเนี่ย คุณมีชัยออกแบบไว้อย่างแยบยล
เพราะฉะนั้นเนี่ย รวบรวมเสียงอย่างไรก็ตามจะไม่มีวันได้หกสิบสี่เสียง
เพื่อจะมาทบกับ สามร้อยสิบสอง ให้ถึง สามร้อย

เพราะรัฐธรรมนูลที่ที่คุณมีชัยเขียนใช่ไหม
ถูกต้องก็คือหมายความว่าถ้าซีกผู้มีอำนาจเดิมชนะก็ให้สวโหวตตาม
ถ้าแพ้ก็ให้สวงดออกเสียงแต่อย่าแพ้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ
ไอ้ชนะก็ไม่ชนะ ที่แพ้ก็ไม่แพ้ไง

คือผมพยายามชวนคุยก่อนหน้านี้
ผมบอกว่าช่วงที่มีการ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกฎหมายลูก
ว่าโดยการเลือกตั้งขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
หนึ่งถ้าเขาชี้ว่าขัด ก็การเลือกตั้งก็ไม่มี
แต่ถ้าไม่ขัดก็ต้องมาเจอ สองร้อยห้าสิบ สว
ผมพูดมาก่อน และผมก็ ใช่
ชวนว่าทุกฝ่ายต้องมาคุยกันนะ ไม่ว่า
การเมือง ซีกผู้มีอำนาจ นะครับ พลเอกประยุทธ์คณะสามป วุฒิสภา และหน่วยงานองค์กรต่างๆ
มาตกลงร่วมกันก่อนการเลือกตั้ง
เพราะว่าถ้าไม่ตกลงกันก่อนหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย

เช่นถ้าวันนั้นคุยกันแล้วก็ตกลงกันว่า
เอาผลการเลือกตั้งจากประชาชนเป็นสำคัญ
วุฒิสภาจะทำตามเจตนารมณ์ของประชาชน
ประชาชนเลือกมาอย่างไร วุฒิสภาก็จะทำตามเจตนารมณ์อันนั้น
ถ้าเป็นฉันทามติกันมาก่อนเนี่ย
เรื่องนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นปัญหาก็ไม่เกิด
แต่ไม่คุยกัน วันนี้เนี่ยครับพอผลออกมาแล้วเนี่ย
วุฒิเขาก็อยู่ในบทของเขา

ประกาศมาสิบเจ็ดคนในสิบเจ็ดคนเช็คภายในก็ไม่ถึงสิบเจ็ดนะ ครับ

การเป็นนายกรัฐมนตรีมันเป็นศูนย์
เพราะมันไม่สามารถผ่านด่าน สามร้อยเจ็ดสิบหก ได้

รู้อยู่ แล้วแต่ว่าเข้าข้างตัวเองไงทุกคนต้องเผชิญ

ว่าตัวเองจะได้จะได้เปรียบ

ได้ บัตรสองใบ

แต่ละคนดำรงความมุ่งหมายของตัวเอง
จนกระทั่งเดินมาติดกับทางการเมืองวันนี้ ถามว่าจะเป็นยังไง ไม่มีเรื่อง อืม อืมอืมอืม

ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถ
ไม่เกี่ยวว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชน

เขาเขียนกติกาเอาไว้อย่างนี้

เต็มท้องถนนกันอีกหลีกเลี่ยงกันไม่ได้
แต่ไม่อยากคิดไกลถึงขนาดว่าเลือดนองท้องช้าง
แต่ว่าสิ่งที่เราน่าห่วงใยก็คือว่า
ในสามร้อยสิบสองเนี่ย

แต่ถ้ามีการแปรพัก
ไอ้ร้อยแปดสิบแปดจะย้ายเข้าย้ายไม่ได้อยู่แล้ว

ย้ายเข้ามาไม่ได้แต่ว่า ในสามร้อยสิบสองเนี่ย ย้ายออกไปได้นะ

ผมว่าดูอาการสถานเสาวภากำลังร้าวๆอยู่เหมือนกัน
มันจะเป็นสวภาเลยนะครั้งหน้า อ่า
เพราะเนี่ยนะครับ ในทางการเมืองเนี่ย
สิ่งที่เขาให้เห็นเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจริงนะ

หลังฉากวันนี้ให้ดูตั้งแต่
ที่มาเรื่องกรณีหุ้นไอทีวีมันไม่ใช่บังเอิญ ครับ

คือคุณพิธาเนี่ยนะครับ
ถือเอง แต่ว่าเหตุปัจจัยอื่นๆนั้น ใช่
ไม่ว่าจะเรื่องการประชุมเรื่อง คลิปเรื่องอะไรพวกนี้ อ่า

คุณพิธามีโอกาสรอดก่อนหน้านี้สองครั้ง

ผมเห็นกรณีของการเข้าชื่อ
ก่อนหน้านี้เรื่องวินิจฉัยคุณสมบัติ
ของสสอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ย
ปรากฏว่าในระหว่างการวินิจฉัยเนี่ย

ศาลรัฐธรรมนูญก็จำหน่ายคดี
บอกว่าไม่มีเหตุที่จะต้องวินิจฉัย
กรณีของคุณพิธาเทียบเคียงก็คือว่า
ผมเข้าใจสถานการณ์ว่าคุณพิธาได้เป็นผู้แทนราษฎร เพราะ

คุณพิธามีหุ้นไอทีวีอยู่ในมือ มาตั้งแต่ปี สี่เก้าห้าศูนย์ แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เหมือนกฎหมายปิดปากไม่รู้จะทำอย่างไร

ปปชนะครับไม่ได้มีหน้าที่พิสูจน์เรื่องคุณสมบัติ
แต่มีหน้าที่ในการพิสูจน์
ถ้ามีข้อสงสัยโดยปปชเอง

เหมือนกับกรณีที่ดินของคุณเอ๋คุณโอ้เนี่ย นะครับ
รายละเอียดมาจากการยื่นบัญชีทรัพย์สินให้กับปปชนะ

ทีนี้เนี่ยนะครับในระหว่างนั้นยังไม่มีคนร้องคุณพิธานะ

จนกระทั่งถึงวันที่อนาคตใหม่ถูกยุบ
ครับกฎหมายการเมืองก็ให้เวลาผู้แทนที่จะย้าย สังกัดพรรคการเมืองพรรคใหม่ครับ
ไอ้นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแหละ
คุณพิธาต้องหายใจโล่งจังหวะนี้เลย
คือต้องรีบโอนหุ้นออกจากมือแล้ว
เพราะเห็นกรณีคุณธนาธร

ทีนี้เนี่ยนะครับคุณสมบัติของ ของสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ย
มีลักษณะเดียว กับคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เพราะฉะนั้นยิ่งคุณพิธาต้องเอะใจใหญ่
ว่าต้องรีบเอาหุ้นออกจากมือให้เร็วมากที่สุด อืม
และก็ไม่มีใครใส่ใจเพราะว่ามันไม่มีการร้องกันมาเลย อ่า
มันก็สิ้นสุดไปแล้วเพราะว่าตัวเองก็จะได้สมัครเป็นสมาชิก ใช่
และก็ได้รับการเลือกมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง

หลังจากนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมาสิ้นสุดลง

ก็โดยปริยายโดยการเทียบเคียง
ในกรณีของ อดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง
ศาลรัฐธรรมนูญก็จำหน่าย และก็ไม่มีการไปร้องใดๆอีกหลังจากนั้น เห็นไหม ใช่
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองห้วงเวลา และก็ไม่มีใครใส่ใจในขณะนั้น ค่ะ
ถามว่านี่นะครับตอนอนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ยมีใครสนใจคุณพิธา

คุณพิธาพูดเรื่องเดียวเป็นที่จับใจคนเรื่องกระดุมห้าเม็ด แต่ก็ไม่มีใครเห็นภัย ใช่
เพราะฉะนั้นวันนั้นรีบจัดการออกเสียก่อน เห็นไหมวันนั้นก็รอด
และก็เมื่อรอดตอนนั้นแล้วในทันทีที่พลเอกประยุทธ์ยุบสภา ก็ถือว่าจบแล้ว
วันนั้นก็เป็นคุณพิธาที่ไม่มีอะไรที่จะติดค้างใดๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะวันนั้นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมัน

ไม่ได้ทำอยู่จนกระทั่งมาสมัครผู้แทนรอบใหม่

หลังจากนี้เราจะไม่เห็นทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

คืออย่างไรก็ตาม คุณจตุพรวิเคราะห์ว่ายังไงนะ
คือในทางคดีความ อะไรที่ดูดีๆมักจะร้ายเสมอ
เอางี้ มีสามคำร้อง ที่ยื่นให้ตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธา
ซึ่งกกตย่อมรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เรื่องเงื่อนระยะเวลา
แต่กกต.ไม่รีบประชุม เพื่อที่จะมีมติรับหรือไม่รับ
ใช่ รอให้ผู้ร้องส่งหลักฐานครบถ้วนก่อน
แล้วจึงประชุมและก็จำหน่ายยกคำร้องทั้งสามคำร้องออกไป ค่ะ
คนทั่วไปก็เข้าใจว่า ชนะแล้วเพราะว่ายกคำร้อง ใช่ใช่
แต่ในวันเดียวกันกกตก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวน

ที่ว่ารู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติแล้วไปสมัคร

จำคุกนะครับหนึ่งถึงสิบปี

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เห็นเส้นทางแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ดี เช่น กกตยกคำร้องในคดียุบพรรค โอ้โห
กรณี นะครับ

มันก็จะไต่ไต่เรียกว่าขยายผลการสอบสวน

คุณพิธา นะครับ

ตั้งแต่ตอนไหนสมมุติว่าพบว่าการกระทำความผิด

สองการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ย

เมื่อไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นหัวหน้าพรรคได้ยังไง อืม

ยุบพรรคอีก คือ คือ

ยุบพรรคทั้งสี่คำร้องเป็นเรื่องเล็กหมด

จะพาไปได้ทุกเรื่องราวอยู่ที่เขาจะเอากันแค่ไหนกันอย่างไร
คุณจตุพรวิเคราะห์ว่าเขาจะเอาแค่ไหนอย่างไร
ตามกฎหมายนะตามการวิเคราะห์นะฮะในฐานะนักวิเคราะห์ เคสนี้ฮะ
ก็คือหมายความว่า เอาเฉพาะคุณพิธาอย่างเดียวก็ก็ได้
หรือว่าจะเอาไปถึงสมาชิก ผู้ที่คุณพิธารับรอง

หรือแม้กระทั่งแพ้การเลือกตั้งแต่ว่านับเป็นบัญชีรายชื่อเนี่ย

คือสามารถที่จะขยายขยายผลได้ทั้งหมด
อยู่ที่ว่าเขาจะเอาขนาดไหนอย่างไร
คุณพิธาเองนะครับและก้าวไกลที่ก็บอกว่า
มีไอ้โม่งตัวใหญ่บงการชักใหญ่

ผมว่าเขาจะได้รับคำตอบ

ผมย้ำอีกที หลังจากนี้เราจะไม่ได้เห็นคุณทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

เมื่อให้พูดให้วิเคราะห์ก็ต้องพูดความจริงว่า
ถูกต้อง โอกาสเป็นนายกเป็นศูนย์
คุณจตุพรพูดให้สัมภาษณ์ว่าอันนี้น่าสนใจมากพูดในรายการมาครับว่า
ความหวังที่ทุกคนคาดหวังมา สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยหมดไปแล้ว
ผมฟันธง ไปแล้วว่า คนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับอ่า

คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
คุณจตุพร ฟันธงเลยนะ

และสวภาแตก งูเห่าจะเต็มหมด

จนกว่าครม.ชุดใหม่ไปทำหน้าที่

บนท้องถนนก็จะเริ่มเกิดตั้งแต่ เอ่อ ใช่
คุณพิธาถูกสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่

และจะแรงขึ้นหลังจากโหวตเลือกประธานสภา

แล้วก็หลังจากนั้นต่อไปในการโหวตเลือก

ในท้องถนนมายาวนานก็พอที่จะคาดการณ์กันได้
ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าผลลัพธ์ในตอนไหนก็ตาม
เรื่องท้องถนนเนี่ยหนีกันไม่ออกอยู่แล้ว
ว่าอย่างไรก็เกิดวาดหวังเพียงแค่ว่าค่ะ
อย่าให้ เลือดตกยางออก

แต่ว่านี่หนีไม่พ้นเพราะต่างฝ่ายต่างประกาศ

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้า ฝ่ายที่ออกมานะครับเกิดจุดประเด็นเรื่องอื่นๆอัน
เป็นสาเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งออกมาด้วย
ถ้ามีทั้งสองทางก็จะมีชุดใหม่

เช่น นะครับแน่นอนที่สุดหลังจะเกิดปรากฏการณ์เรื่องพิธาเนี่ย

จะไปไกลมากกว่าพรรคการเมืองนะ

นับตั้งแต่กรณีของคุณพิธา
เช่นถูกยุติการปฏิบัติหน้าที่
เป็นชนวนแรก วันเลือกประธานสภา เห็นปรากฏการณ์หักหลังกัน
วันเลือกนายก ผมว่า ไม่รู้จะประชุมได้หรือไม่แล้วนะสถานการณ์ลุกลามไปขนาดนั้น
และถ้าเนื้อหาการปราศัย ซึ่งก็ไม่มีใครควบคุมใครได้ เกิดพาดพิง ครับ
อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาประกาศอยู่ แล้ว ว่าเขาก็พร้อมลงถนนเหมือนกัน อ่า เข้าใจ

ทีนี้ก็เหมือนปรากฏการณ์ทั้งคู่ปีห้าเจ็ดแล้ว
นำพาไปสู่การจะเกิดการประทะ
ดังนั้นก็โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง

ผมยังเป็นคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

ตอนที่ทำหน้าที่ประธานนปชเนี่ยผมประกาศจุดยืนว่า
ซึ่งขณะนั้นผมอยู่ฝ่ายไม่รับร่าง

ผมก็ประกาศในขณะนั้นว่า
ถ้ารัฐธรรมนูลปี หกสิบ ผ่าน

รับเลือกตั้งวันทำประชามติเมื่อรัฐธรรมนูญผ่านเนี่ย
นักข่าวก็เต็มนะ ผมก็ยืนยันว่า
ผมพูดอย่างไรก็ปฏิบัติอย่างนั้น
แต่หลังจากนั้นอีกไม่นาน ผมก็ถูกคำพิพากษา
นะครับในคดีหมิ่นประมาทซึ่งยกมาแล้วสองศาล
แล้วก็กำลังจะตัดสินคดีนายกยิ่งลักษณ์
ก็ของผมก็ดีกามาก่อนก็กลับคำตัดสิน

การจำคุกก็ตามสภาพที่เห็น
กฎหมายก็บอกว่าต้องพ้นโทษสิบปี
พอผ่านมานะครับ สามสี่ ปี

บอกยังติดคุกไม่ติดคุกไม่ครบในคดีเดิม

มาขังใหม่ก็ไอ้สามสี่ปีก็เจ้าไป
เพราะฉะนั้นผมปล่อยวางไว้แล้ว
ถ้าเราคิดและยังไม่มีคดีต่อเป็นหางว่าวเหมือนปัจจุบัน

แต่ผมเลิกคิดแล้ว
ก็คือหมายความว่ามีความสุขในฐานะประชาชน

ยังไม่ตัดสินใจแต่ไม่ได้ปิดประตูตัวเองนะ

อนาคตแต่ว่ามันไกลเหลือเกินไกลเหลือเกิน

เดี๋ยวจะผูกพันเรื่องการไม่รักษาคำพูด
ก็เปิดประตูไว้แต่ว่าวันนี้เนี่ย

ทำหน้าที่เนี่ยนะครับตาม การประกาศไว้ก็คือประเทศไทยต้องมาก่อน ค่ะ

ไปเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรกับพรรคที่คนเขาเรียกว่าไม่ใช่ฝั่งประชาธิปไตยนะ
คืออย่างนี้ครับ ความเป็นจริงเนี่ยในทางการเมือง
ผมก็รู้จักทุกภาคการเมือง อืม
แสดงวัตถุประสงค์ผมชัดเจน
ว่าผมพอใจในบทบาทของประชาชน
ในขณะนี้ซึ่งเป็นบทบาทที่ผมมีความสุขมากที่สุด
สมมุติถ้าเกิดรัฐประหารถ้ามันมีรัฐประหารครั้งใหม่จริงๆ
คุณจตุพรจะอยู่ตรงไหนของสมการเนี่ยฮะ

ได้คิดและอย่าได้สร้างเงื่อนไข

เพราะฉะนั้นที่ผมพยายามที่จะพูดอธิบาย
เพื่อให้เห็นว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
พอเกิดกรณีปรากฏการณ์พิธา

เกิดวิกฤตการณ์ตั้งแต่เลือกประธานสภาเลือกนายกคนก็มาเต็ม
การชุมนุม ถ้าไปพาดพิง
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ประกาศอยู่แล้ว ออกมา เผชิญหน้า ทหารออก อืมเข้าใจ ค่ะ
ผมพูดอย่างนี้เพื่อจะบอกว่า อย่า อย่าเดินไปเส้นนั้น อย่าเดินไปเส้นนั้น
แต่เคารพเสรีภาพ เคารพเรื่องสิทธิซึ่งกันและกัน
มันมีทางไม่ให้เหตุการณ์เดินไปถึงจุดนั้นได้
เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันทำดิ ช่วยกันคิด อืม
และนะครับต้องไม่สร้างเงื่อนไขร่วมกัน
ถ้าคุณรังเกียจการรัฐประหารเนี่ยคุณก็ไม่สร้างต้องไม่สร้างเงื่อนไขกับกับการรัฐประหาร อ่า
ถ้าต้องการหยุดรัฐประหารก็ต้องหยุดตัวเองซะก่อน ค่ะ
ต้นเหตุของการเป็นข้ออ้างในการรัฐประหารเราต้องหยุดตัวเองด้วย
ถูกต้องคือคุณชุมนุมได้ แต่ว่าเห็นไหมถ้าใช้เหตุ อืม
พออธิบายเรื่องนี้อีกฝ่ายรอแล้วคุณก็อย่าสร้างเงื่อนไขดิ
พอถ้าสร้างเงื่อนไขทางนี้ก็เข้ามา